เมื่อวานนี้คุณผู้ชมก็จะมีคอมเมนต์มาแบบเยอะ

ว่าแบบเอ้ยเนี่ยแบบทำไมเราเล่าข่าวเราไม่เข้าข้างลุงพลเลย

จริงคุณผู้ชมขออธิบายก่อนว่าเราเล่าตามสิ่งที่เห็น
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคือเขาสาบานกันประมาณสิบโมงกว่า
แล้วข่าวเราเข้าเร็วไงภาพมันก็อาจจะยังมาแบบไม่ครบถ้วน
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราก็ไม่ได้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะฮะ
เพราะเราเข้าใจว่ามีทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางฝั่งของลุงพล
แล้วก็มีทั้งฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่ครอบครัวน้องชมพู่อะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเรื่องคดีเราก็ให้เป็นไปตามการพิจารณาของตำรวจ
แต่เรื่องความเชื่อเราก็ต้องยังยอมรับว่าเราต้องเล่าเรื่องนี้ต่อ
เพราะว่าครอบครัวเขาก็มีเรื่องความเชื่อต่างนานา
เมื่อวานมีการนัดกันไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
ไปดื่มน้ำสาบานใครดื่มหรือใครไม่ดื่มก็ว่ากันไป
แล้วก็มันมีข้อผิดสังเกตต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อน
ผิดสังเกตไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดหรือเราไปจับผิด
แต่ว่าพอเราสังเกตมันมีความแปลกเราก็ต้องถาม
อย่างกรณีของลุงพลที่เมื่อวานมีความแปลกตรงที่เรื่องของการสาบาน
แล้วก็มาแยกสาบานคนเดียวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการปักทูบกลับหัว
ก็เลยเป็นข้อสังเกตที่เราก็ต้องถามเหตุและผลของลุงพลด้วย ใช่
เมื่อวานข่าวมาเร็วเพราะข่าวเที่ยงรีบเสนอด้วย
ทีนี้พิธียังไม่เสร็จลุงพลก็ยังไม่ได้ชี้แจง
เราก็เลยตั้งข้อสังเกตไว้เพื่อรอให้ลุงพลชี้แจง
แล้วลุงพลก็ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องกรณีเหล่านี้ด้วยทั้งหมดเลยนะ
ค่อยไล่เลี่ยงเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ

คือเมื่อวานนี้นะครับคนที่นำสาบาน
ก็คือตาชาญหลาโพตาของน้องชมพู่นัดหมายลูกทุกคน
ลูกเขยทั้ง๓ลูกทั้ง๕
แล้วก็คุณยายสมควรภรรยาเนี่ยมาที่วัดถ้ำภูผาแอกแห่งนี้นะครับ
แล้วคนที่จะนำกล่าวก็คือตาชาญนั่นแหละครับ
ตาชาญบอกว่าเรื่องนี้ตาเป็นผู้ริเริ่ม
ให้ทุกคนมากล่าวคำสาบานร่วมกันดังนั้นตาขอเป็นคนนำกล่าว
ตาเนี่ยก็ได้บูชาพระรัตนไตยหลังจากนั้นนะครับก็นิมนต์พระอาจารย์บุญมา
ท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก
แล้วก็ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำน้ำมนต์ดื่มในพิธีสาบาน
หลังจากนั้นตาชาญกล่าวนำคำสาบานโดยต้องให้ทุกคนในครอบครัวกล่าวตาม
จังหวะนี้เองลุงพลก็มีการโต้เถียงกับตาชาญ
เกี่ยวกับเรื่องของการเอ่ยคำสาบานโตเถียงกันอย่างไร
คุณผู้ชมฟังเองนะครับ
นั่นเดิน เวลาข้าพเจ้าเนี่ยเอ้ยซื้อเพื่อซื้อมันเด้อ

ตอนนี้ พอจะพากล่าว พานำกล่าวคำสาบาน
ทีละคนครับ เอาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ทีละคนเลยครับ
ถ้าเติมประโยคเข้าไปให้ครอบครัววิบัติให้ชิบหายไปเลยครับ
เอาเอาเอาแบบนั้นเลยพ่อเฒ่า อันนี้นะพอเป็นผู้เฮ็ด ครับ ไม่แม่นโต
เอาตามความพอ ไม่แม้นเอาความตัว
ตาชาญบอกอันนี้ขอเป็นผู้นำเฮ็ดคนนำนะฮะคนนำทำ

ครับมันก็เป็นจุดหนึ่งแล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าจุดแรกเนี่ยคือลุงพลอยากให้เติมคำไง
อยากให้เติมคำว่าให้ครอบครัววิบัติชิบหายตายโหงอันเนี้ย เออ ครับ
อีกจุดหนึ่งนะครับเริ่มในช่วงของการกล่าวคำสาบาน
คุณผู้ชมฟังกันเอาเองนะฮะ ขอสาบานต่อหน้าต่อหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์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
หายตัวไปเอาไหม กับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตาย จนถึงแก่ความตาย
วงศรีชา วงศรีชา
เจ้า มีอันเป็นไป มีอันเป็นไป จนถึงแก่ความตาย
จนถึงแก่ความตาย ภายในสามวันเจ็ดวัน ภายในสามวันเจ็ดวัน

เพราะว่ามีคำพูดของลุงพลที่หายไปประโยคนึงไง
เรื่องเกี่ยวกับการหายตัวไปอะไรในการกล่าวคำสาบาน
แต่ว่าคนที่ดูภาพเหตุการณ์นี้

เรียบเรียงไม่ดีสะดุดไปสะดุดมา
ก็อาจจะทำให้คนที่อยู่ในวงสาบาน
กล่าวครบหรือไม่ครบก็ว่ากันไป
มันก็เลยออกมาเป็นแบบทีละวักสองวักทีละคำสองคำ

หลังกล่าวคำสาบานเสร็จทุกคนก็ดื่มน้ำสาบาน

แต่นั่นก็เป็นเจตจำนงของลุงพลกับป้าแตนอยู่แล้ว
ตั้งแต่เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
บอกว่ากลัวว่าจะถูกทำคุณสัยหรือว่าถูกยาสั่ง
อันนั้นก็เป็นเรื่องของลุงพลป้าแตน
แต่ว่าคนอื่นเขาก็ทำอะไร ตามที่ตาชาญบอกไปนะฮะ
จากนั้นทุกคนกลับ แต่ลุงพลยังไม่กลับ
จังหวะที่ลุงพลไปกล่าวคำสาบานที่เตรียมมาเอง
หน้าพระอาจารย์บุญมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง

ลุงพลกล่าวคำสาบานเดียว
แล้วก็จุดทูบเก้าดอกปักที่กระถางทูบ
แต่กลับปักทูบหัวทิ่มลง
เมื่อวานเราปล่อยเสียงคำสาบานของลุงพล
ว่าลุงพลพอมากล่าวคำสาบานเดียว
ก็พูดจาฉะฉานชัดเจนเสียงดังฟังชัด
นะครับคุณผู้ชมเลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหมลุงพลเขากล่าวชัดเจน

เป็นช่วงหลังนะฮะก็ต้องแบ่งช่วงแบ่งตอนเอานะครับ
ทีมข่าวของเราก็ต้องรอสอบถามลุงพล
ว่าลุงพลทำไมถึงแยกมากล่าวคำสาบานเดียว
แล้วก็ทำไมมีการจุดทูปและปักทูบหัวทิ้มลง
ลุงพลบอกแบบนี้ฟังเหตุผลของลุงพลนะครับ
ลุงพลบอกการที่ไม่ได้พูดตามคำสาบานบางประโยค

เพราะคำสาบานที่ตาชาญร่างมาเหมือนทำแบบผ่าน
เพื่อให้เกิดความสบายใจแก่ครอบครัวเท่านั้นเอง
ซึ่งตัวลุงพลเองอยากให้มีคำพูดที่มันศักดิ์สิทธิ์เหนือกว่านั้น
ก็เลยแยกตัวมาสาบานอีกครั้ง
เพื่อยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ส่วนเรื่องปักทูบกลับหัวเพราะเป็นการแก้เคล็ด
ไม่ใช่การกลับคำสาบานอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมครับเรื่องความเชื่อการปักทูบกลับหัว
มันก็มีความเชื่อที่หลากหลายและแตกต่างกันไป
ก็ว่าการปักทูบกลับหัวเป็นการสะกดวิญญาณ

บ้างก็ว่าการปักทูบกลับหัวเพื่อจะแก้คุณสัย

ให้คุณสัยนั้นส่งกลับไปถึงคนที่ทำคุณสัย
หรือคนที่ทำร้ายน้องชมพู่
นี่ก็เป็นเหตุผลของลุงพล
คือความเชื่อมันมีหลากหลายแต่ลุงพลเชื่อแบบนี้
คุณผู้ชมฟังเสียงลุงพลอธิบายเองนะครับ
พ่อตาก็ผมบอกว่าเอาให้มันต้องมีประโยคแบบนี้เข้าไปด้วย
มีประโยคนี้เข้าไปด้วยพ่อตาก็เลยบอกว่า ต้องให้ผมทำตามพ่อตา
แล้วถ้าพ่อตาผมทำไม่ถูกล่ะ ผมต้องทำตามไหม
ให้ทุกคนพูดแบบผมเนี่ยพูดทีละคนเนี่ย
ผมก็บอกแล้วให้พูดทีละคนแล้วทำไมไม่พูดทีละคนกันล่ะ
เราเห็นว่ามีการ ปัก กลับด้านด้วยนะครับ อืมครับ

ก็คิดสิ่งที่เราเชื่อ
สิ่งที่เราเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้แล้วปุ๊บ
สิ่งที่เราเชื่อมันจะสำลิดผล
นั่นคือเหตุและผลของลุงพลตามความเชื่อนะครับ
ไม่มีใครว่าอะไรกันนะหมายถึงว่าความเชื่อมันมีหลากหลาย
ทีนี้ครับทีมข่าวก็สอบถามบุคคลในแวดวงหลายท่าน
อย่างเช่นเนรนแอร์ เนรนแอร์บอ กว่าการปักธูปกลับหัวอ๋อเมื่อวาน
แสดงถึงความไม่จริงใจและจะให้คำสาบานเป็นโมคะ

อันนี้คือเมื่อวานพอหลังจากสาบานเสร็จ

อาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาบอกว่าเป็นการป้องกัน

แต่ว่าคุณแจ็คจิลกูรูกุมารทอง
ก็บอกลักษณะคล้ายกับที่ลุงพลให้เหตุผล

ไม่ให้สิ่งไม่ดีหรือคุณสัยที่ใครที่ไม่หวังดีอาจจะทำอยู่เนี่ย

และให้คุณสัยนั้นมันย้อนกลับไปที่ตัวคนทำ
เอาจริงนะคุณผู้ชมคือมันก็หลายความเชื่อ

แล้วเมื่อวานดิฉันฟังข่าวตอนที่ลุงพลให้สัมภาษณ์กับช่องหนึ่งอะ
ลุงพลก็พูดบอกว่าที่ปักทูบกลับหัว
เป็นเพราะว่าพระอาจารย์บุญมาท่านแพ้ควันทูบ

ทีนี้ไปถามพระอาจารย์บุญมา พระอาจารย์บุญมาท่านก็บอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าเป็นเพราะว่าลุงพลทราบว่าพระอาจารย์เนี่ยแพ้ควันทูบ
ก็เลยปักทูบกลับหัวเพื่อไม่ให้เกิดควัน
ทีนี้หมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่า
เป็นการกระทำของลุงพลที่แสดงถึงความหนักแน่น
ค่ะ มันหนักแน่นกว่าการดื่มน้ำสาบานด้วยซ้ำ
และหมอปลาเองนี่แหละเป็นคนแนะนำกับลุงพลให้ทำแบบนั้น
ฟังเสียงหมอปลากันหน่อยนะครับ ในการสาบานและก็มาพูดการปักธูปกลับหัวเนี่ย เพื่อให้ รู้ตัวคนร้าย และกลับไปหาคนร้ายร้อยเท่าพันเท่ามันหนักฝ่าดื่มน้ำสาบาน
พอแกโดนลุมแกก็กลัวว่าไอ้คนนู้นมาทำศัยศาสตร์แต่แกมันเป็นการเคี้ยวมันเป็นเคล็ดในการแก้ไสยศาสตร์

อันนี้ลุงแกทำเพื่อสบายใจ
ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยในการพิรุษของลุงพล
และที่สำคัญผมเนี่ยอยากรู้เรื่องเนี้ย
ถามผมเพราะผมเป็นคนแนะนำแก
เพื่อให้มันเกิดผลไวยิ่งขึ้นกับไอ้คนที่มันคิดไม่ดี
หรือไอ้คนที่มาทำร้ายน้องชมพู่
ถ้าลุงพลทำลุงพลไม่กล้าปักทูบกลับหัวหรอก
ผมบอกแค่เนี้ยไอ้คนที่ปากทูบกลับหัวจำไว้
นั่นคือคนแน่คือคนไม่ทำ
คือคนที่อยากจะให้ไอ้เวรกรรมเนี้ย
กลับไปหาไอ้คนที่ทำน้องชมพู่
และไอ้คนที่คิดกับลุงไม่ดีด้วย
และไอ้พวกสำนักต่างที่มาออกมีมีนงมีนงมีเนรอะไรไม่รู้

ลุงพลถูกถ้าไม่ถูกเนรสงสัยมาถามกูนี่

อย่าศึกษาให้ดีอย่าอ้างแต่เรื่องศัยศาสตร์
อะไรของมึงนะสงสัย
เบอร์โทรหมอปลามีเจอกันได้
ดื่มน้ำสาบานต้องไปดื่มที่วัดพระแก้ว
ถ้าทีมฝั่งนั้นไม่มีรถมา
เดี๋ยวหมอป้าจะไปรับกล้าหรือเปล่า
ท้าสำนักต่างนะฮะศาสตร์ใครศาสตร์มัน
นะครับก็ถูกถามถึงเรื่องนี้เหมือนกัน

ครับ สอพิรุธให้รู้แล้ว
เหมือนแต่สาบานบนศาลเหมือนกันฮะ
แล้วมาแบบนี้มือแบบนี้ก็ได้ สาบาน เนี่ยแล้วว่าไม่เป็นความจริงตี
น่าเศร้าเล่าความเท็จก่อนที่จะขึ้นศาลก่อนจะไปรายงานตัวไอ้นั่นฮะ
ต้องสาบานก่อนทำแบบมือแบบนี้ไว้อะนะครับผมเข้าใจ
ว่ากลับแต่ทูบเนี่ยมันไม่ไม่ใช่แล้วครับเป็นการโมคะแล้วครับ จริงใจแล้ว อืม
นะครับก็เป็นเหตุเป็นผลเป็นศาสตร์ของเนรนแอร์นะฮะ
ก็แตกต่างกันไปอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
ก็หลังเสร็จพิธีการสาบานนะฮะก็มีการพูดคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่เหมือนกันนะครับ
ทางฝั่งพ่อน้องชมพู่ก็บอกว่าก็รอวันนี้มานานรู้สึกดีที่ได้ดื่มน้ำสาบานได้แสงความบริสุทธิ์ใจ
และตัวเขาก็กล่าวทุกคำสาบานไม่มีตกหล่นและไม่จำเป็นจะต้องไปสาบานที่อื่น
ส่วนที่ลุงพลอยากจะให้พิสูจน์แบบไหนก็แล้วแต่ลุงพลนะครับ
ส่วนแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปสาบานที่วัดพระแก้วหรือที่อื่นแล้ว
เพราะว่าพวกเขาเป็นชาวกกอกทุกคนนับถือสารที่แห่งนี้
คือวัดถ้ำภูผาแอกหากไม่กล้าสาบานที่นี่ที่อื่นก็ไม่จำเป็น
และถึงจะสาบานร้อยวัดหากตำรวจไม่มีหลักฐาน
ก็คงจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
อะก็นี่ก็เป็นความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่แล้วกันนะฮะ
คุณผู้ชมท่านหนึ่งแสดงความคิดเห็นมาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวล
ย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมใดใครก่ออะไรอย่างนี้นะฮะ